พี่สาวคนหนึ่งร้องเรียนสื่อมวลชนบอกว่าน้องชายของเธอถูกสามรุมหนึ่ง
จนน้องเนี่ยสลบเหมือดเลยนะฮะอยากจะเอาคลิปนี้ไปแจ้งความเป็นหลักฐาน

พี่พอแล้ว
พร้อมกับข้อความว่าน้องชายโดนรุมทำร้ายเมื่อเวลาประมาณตีสองครึ่งของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาที่หน้าหอพักแห่ง

คลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ซึ่งน้องชายของเธอคือผู้ได้รับบาดเจ็บ
ก่อนหน้านั้นได้ขี่รถจักรยานยนต์พร้อมกับเพื่อนรวมสองคัน

แต่พอไม่เจอแฟนก็ขี่รถกลับ
ขณะที่ขี่กลับปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
ได้ขับรถกระบะตามน้องชายกับเพื่อนของเธอมา
แล้วก็น้องชายกับเพื่อนปรากฏว่าถูกวัยรุ่นกลุ่มดังกล่าว

น้องชายพยายามขี่รถหนีมาทางหอพักของพี่สาวนี่แหละครับของเธอเอง
โดยมีรถกระบะอีกคันขับตามมา
กระทั่งถึงบริเวณแยกข้างห้องพัก
รถจักรยานยนต์ของน้องชายล้มตรงนี้พอดิบพอดี
น้องชายรีบวิ่งขึ้นมาหาพี่สาวหาเธอบนห้อง
แล้วก็รีบบอกพี่บอกว่าโดนไล่ทำร้ายมานะครับ
แล้วก็สักพักน้องชายจะลงไปเอารถที่ล้ม

พี่สาวบอกว่าอย่าเพิ่งลงไปอย่าเพิ่งลงไป
ไม่ต้องห่วงหรอกรถห่วงตัวเองก่อนเถอะ
แต่น้องชายเป็นห่วงรถก็เลยลงไปจะเอารถ
ปรากฏว่าไปเจอเจอกับวัยรุ่นกลุ่มที่ขับรถกระบะ
ตามหาตัวน้องชายเธอพอดี
และพี่สาวน้องชายคนนี้ก็รีบเดินลงไปตามน้อง
โอ้โหเห็นภาพนี้แทบขาดใจนะครับ
เพราะน้องกำลังถูกทำร้ายไม่รู้จะช่วยน้องชายอย่างไร
พยายามตะโกนให้คนมาช่วยแล้วก็ตัวของเธอเองก็ท้องอยู่ด้วย
ก็ได้แต่ถ่ายคลิปแล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ห้ามไอ้ผู้ชายกลุ่มนี้ว่าอย่าทำร้ายน้องของเธอนะฮะ
โดยน้องชายของเธอยืนยันว่าไม่เคยรู้จัก
แล้วก็ไม่รู้ว่าถูกทำร้ายเพราะสาเหตุอะไร
แต่ทีนี้ครับคลิปทั้งหมดนะฮะถูกนำไปแจ้งความไว้แล้ว
แต่ตอนนี้ยังจับตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้
ก็เลยเอาคลิปนี้ร้องเรียนผ่านทางเพจ
แล้วก็ผ่านในสื่อด้วยฮะผ่านในโลกโซเชียลด้วยนะฮะ
อยากให้ตำรวจทำหน้าที่เต็มที่นะครับ